มีถนนเส้นไหนที่จะแนะนำให้ไปใช้บ้างไปดูกันก่อนว่าปิดเส้นทางไหนบ้าง
โดยกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะก็ขอแนะนำให้ประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นทางค่ะ
ที่จะได้รับผลกระทบจริงเนี่ยประกาศไปว่าให้หลีกเลี่ยงไปตั้งแต่ตีห้านะคะ
ตั้งแต่เช้าวันนี้จนกว่าจะแล้วเสร็จเส้นทางที่ปิดการจราจรเนี่ยคือถนนหลวงแพ่งนะคะ
ฝั่งขาเข้าตั้งแต่หน้าห้างโลตัสหลวงแพ่งถึงทางเข้าสอนอจระเข้น้อย
ระยะทางโดยประมาณเนี่ยประมาณสัก สองจุดสอง กิโลเมตร ส่วนเส้นทางที่แนะนำให้ไปใช้นะคะ
คือเส้นถนนฉลองกรุงถนนคู่ขนานมอเตอร์เวย์หรือกรุงเทพชลบุรีสายใหม่ค่ะ
ถนนหลวงแพ่งแต่อันนี้เป็นฝั่งขาเข้ายกเว้นยกเว้นที่บอกเมื่อกี้ก็คือ
หน้าห้างโลตัสหลวงแพ่งถึงทางเข้าสอนอจระเข้น้อยและถนนหลวงแพ่งฝั่งขาออกตรงนี้ใช้งานได้ปกตินะคะ
ถนนโยธาธิการอันนี้ก็ยังใช้ได้และก็มีถนนลาดกระบังค่ะ
นี่คือที่มีออกมาบอกว่าให้แนะนำให้ใช้ในถนนส่วนบริเวณนี้นะคะ
หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่แล้วแบบอาจจะฟังไม่ทันเอ๊ะจะสอบถามเพิ่มเติม
ให้เบอร์สายด่วนเอาไว้นะคะสามารถโทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
สายด่วน หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด เจ้าหน้าที่เนี่ยจะคอยแนะนำเส้นทางที่จะเลี่ยงได้นะคะ